เดี๋ยวนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเคลียร์กันก่อน เรื่องอันนี้มันท่าอะไรของคุณ
ขนาดนั้นเอาล่ะ เรื่องแรกในเบรกนี้นะครับที่จะพาไปไปดูเรื่องราวของ
ไข่ครับ ไข่ไข่ไข่อยู่ไหน ไข่ไก่เป็นไข่ค้างรัง เขาเรียกว่าไข่ค้างรังอ๋อ
ไปดูกันหน่อยที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เมนูนี้เขาบอกว่าเป็นยาชูกำลังด้วย
หลายคนชอบทานมากนะคะแต่หายากนะ

ของนายเสน่ห์ชูภาราอายุหกสิบเจ็ดปีครับ
ในหมู่บ้านแท่นดอกไม้ตำบลศพเตี้ย อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นำไข่ข้าวไปย่างขายให้กับชาวบ้าน
และคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาที่มักจะจอดรถแวะ
ชิมไข่ค้างรสชาติอร่อยกรอบนอกนุ่มในของร้านนี้
เขาบอกว่ามีทีเด็ดที่น้ำจิ้มนี่แหละที่กำลัง รินลงในถ้วย
โอ้โห เห็นแล้วอยากทานสักคำหนึ่งนะ

ทางด้านผู้สื่อข่าวของเราไปถามนายเสน่ห์บอกว่า
เขานำไข่ไปเสียบไม้ย่างพร้อมกับน้ำจิ้มพริกขี้หนูสด
ขายมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับ

ช่วงหลังเนี่ยวัตถุดิบมันแพงขึ้นหายากขึ้น
ราคามันก็ปรับสูงขึ้นปัจจุบันขายไม้ละยี่สิบบาทนะครับ
ส่วนไข่เนี่ยรับมาจากโรงฟักไข่ในอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน
นำไปต้มให้สุกแกะเปลือกออกก่อนที่จะนำไปทอดกรอบ
และถอนขนออกจากลูกไข่นะครับ
ลูกค้าบางคนไม่ชอบกินไก่ที่ยังมีขนอยู่

รู้สึกมันมีขนลุกนิดนึงนะคะ
จากนั้นนะครับก็นำไปเสียบไม้แล้วก็อุ่นบนเตาย่างครับ
ให้กับลูกค้าพร้อมกับน้ำจิ้มพริกขี้หนูสด
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่และใกล้เคียงนะครับ
นิยมซื้อไปกินบางคนก็ซื้อไปกินกับแกล้มอะไรประมาณนี้
นายเสน่ห์เล่าต่อว่าชาวบ้านเชื่อว่าเป็นยาบำรุงกำลังชั้นดี
แต่ระยะหลังเนี่ยหากินค่อนข้างยากครับ

และดัดแปลงขายเป็นไข่ปิ้งแทนการต้มเหมือนกับใน สมัยก่อนนั่นเองอืม
เดี๋ยวนี้มันหาทานยากจริงคุณผู้ชม
เพราะว่าพอเขาเชื่อว่ามันเป็นยาบำรุงกำลัง
ก็จะไปตามหามาซื้อทานกันหวังจะบำรุงสุขภาพ
ก่อนเนี่ยเจ้าไข่ประเภทนี้เนี่ยเขาทิ้งกันนะ
ใช่มันคือไข่ที่ฟักไม่เต็มตัว
แล้วก็เอาคนก็เอานำมาทานต้มทานบ้างนึ่งบ้างปิ้งบ้างอย่างที่เห็น
ดิฉันเคยทานแต่ลักษณะที่เป็นไข่ข้าวเฉย

ยังไม่ลองดีกว่าเพราะขนลุกกลัวขน
ถ้าถอนขนแล้วก็เดี๋ยวว่ากันถ้ามีโอกาสก็อยากลองดูเหมือนกัน
ก็เขาบอกว่ารสชาติดี ใครๆ ก็ถ้าสนใจก็ไปลองดูล่ะ อืม ค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมอันนี้เรียกน้ำย่อยอีกรอบหนึ่งไปแล้วใช่ไหม
งั้นเอาให้น้ำลายแตกฟองกันไปเลยแล้วกัน
เดี๋ยวจะพาไปที่ร้านส้มตำระเบิดแซ่บเวอร์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ร้านนี้เขาบอกว่าขายดิบขายดีเทน้ำเทท่า
รายได้เดือนละกว่าสองแสนบาทเลยจ้า
โอ้โหตำจนร้องอย่างนี้เลยเหรอ

เสียงครกกับสากกระทบกันเบา

เออนะคะขายดีมากแล้วก็ขายดีเป็นประจำทุกวันเลย
สำหรับส้มตำร้านนี้ที่ตั้งอยู่ที่ริมถนนข้างๆสำนักงานป่าไม้จังหวัดสุรินทร์ค่ะคุณ
มันจะไม่แซ่บได้ไงคุณดูพริกดิ

ให้ว่าเจ๊บังส้มตำระเบิดแซ่บเวอร์ข้างกลมป่าไม้
เจ๊บางหรือว่านางบางสารศรีมาอายุห้าสิบปีค่ะ

เขาเผยเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจกันถึงขนาดนี้
เพราะว่าใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนั่นเองคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นปูนาที่ต้องมีการดองสดแบบวันต่อวัน

ถูกต้องแล้วนะคะสดสะอาดลวกแล้วแน่นอนนะคะ
ส่วนปลาร้านะคะก็ทำเองค่ะคุณผู้ชม
ก่อนจะปรุงรสแล้วก็ตำให้กลมกล่อมโดยเน้นรสชาติแบบจัดจ้าน
ไม่หวงพริกและเครื่องเลย
จนลูกค้าต้องบอกต่อความอร่อยกันเลยทีเดียว
เขาบอกว่าส้มตำจะอร่อยเนี่ยอย่าห่วงเครื่องคุณ

น้องใบตองนี่ชอบส้มตำอะไรเป็นพิเศษ
ปลาร้าค่ะ ปูปลาร้า

ขายดีมากทำปลาร้าเองด้วยที่สำคัญสดสะอาดแน่นอน
สำหรับครกแล้วก็สากนะคะ
สั่งทำโดยเฉพาะเลยนะส่งตรงมาจากมุกดาหาร
ขายมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วจน
ขายจนมีบ้านมีรถนะคุณ
คือทั้งวัตถุดิบรวมไปถึงครก
ก็สั่งทำมาเป็นพิเศษ สั่งมาเป็นพิเศษนะจ๊ะ
เพื่อจะได้อรรถรสที่ดีขึ้นคุณผู้ชมค่ะ

ส่งลูกชายลูกสาวเรียนจบปริญญาตรีแล้ว
มีงานทำแล้วและที่สำคัญเลย
เมื่อลูกว่างเขาก็จะมาช่วยคุณแม่

กระตันยูมากจริงไปฟังกันดูจ้ะ
วันหนึ่งแม่ลงทุนประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณห้าหกพันได้ค่ะ

กำไรก็ก็มันก็ได้อะ
มันดีกว่าไปทำงานอีกอะ

ยันขยันสักอย่างมาไม่มีอะไรสักบาท
ยังได้มีบ้านมีรถส่งลูกเรียนจบอะ

ขยันสักอย่างได้อยู่แล้ว
มาไม่มีอะไรเลยตอนนี้มีบ้าน
มีรถส่งลูกสองคนเรียนจบปริญญาตรีแล้ว

นอกจากนี้นะคะยังมีการทำขนมจีน

รสชาติความอร่อยบอกเลยว่าไม่แพ้กัน
ค่ะทำให้มีลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนร้านส้มตำ

ที่แซ่บหนัวที่สุดในจังหวัดกันเลยนะจ๊ะ
บางวันเขาบอกว่าลูกค้าเยอะมาก
เยอะจัดเยอะขนาดต้องเข้าคิว
รอเป็นสิบสิบนาทีก็ทำมาแล้ว

วันละนะฮะประมาณ แปดพัน บาท

หรือตกเดือนละก็ สองแสนสี่หมื่น บาท
ค่ะถือว่ากำไรงามกันเลยทีเดียว
นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ดิฉันไฝฝัน

ตำส้มตำขาย
ทำไมต้องอ่านข่าวอะไรที่ทำให้กลืนน้ำลายตลอด

บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วอยากทานส้มตำแล้วด้วย

ตำเห็นปลาร้าเห็นปูดองแบบสด
ด โอ้ยปูปลาร้า

ถ้าอยากกินส้มตำแล้วเนี่ยเครื่องเคียงที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ไก่ย่าง นี่ ไก่ย่างถูก

ไก่ย่างที่พาไปครับไม่ใช่ไก่ย่างธรรมดา
เป็นไก่หันสมุนไพรครับที่จังหวัดอุดรธานี
ไปดูกันหน่อยว่าหันซ้ายหันขวาแบบไหน

อยู่ที่บริเวณริมถนนสายอุดรธานี

อยู่ตรงข้ามกับวัดป่าศรีสุธาทิพย์

จะมีร้านค้าริมถนนจำหน่ายไก่หันประมาณ สี่ถึงห้า ร้าน เขาบอกว่าราคาไม่แพงนะครับ นายสาครร่วมจิตอายุ หกสิบสอง ปี ชาวบ้านแก้มหอมอำเภอชัยวาน
จังหวัดอุดรธานีหนึ่งในพ่อค้าไก่หัน
ขายไก่หันมานานยี่สิบปีเนี่ยนะครับ

เพื่อให้กับผู้ที่ซื้อไปรับประทาน

แกบอกว่ารับไก่มาจากพ่อค้า
ที่นำมาส่งตัวละหกสิบสี่บาท

จากนั้นครับก็ช่วยกันทำน้ำหมักไก่ที่มีส่วนผสม

ขิงขาตะไคร้ใบมะกรูด
โขลกให้เครื่องหมักนั้น

แล้วก็ใส่ส่วนผสมส่วนประกอบที่มี
เกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาว

หวังว่าทันนะเพราะว่าเราก็อ่านจน
น้ำลายแตกฟองแล้วล่ะ อยากจะทานจริง

ไว้ตลอดทั้งคืนหมักกันเป็นคืนเลยทีเดียว

ก็รีบออกจากบ้านตั้งแต่ประมาณตีสี่

เสียบกับไม้เสียบกับ

แล้วก็หมุนไก่ขายย่าง
ในแต่ละวันครับเขาบอกว่า

หันไปหันมาอยู่เนี่ยนะครับอยู่นานประมาณ
ชั่วโมงไก่จะสุกอร่อย

ตัวละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น

ถ้ามาพร้อมกับส้มตำเมื่อสักครู่นี้

ขายในราคาได้ประมาณ

ที่บอกว่าตัวละร้อยเนี่ยนะครับหากว่า

จะจำหน่ายได้วันละหนึ่งร้อยตัวทีเดียว

ออกแล้วก็มีรายได้เฉลี่ยเป็นเดือนละ

เขามีรายได้เสริมนะครับเข้าป่ากันไปเลย
ไปเก็บเห็ดโคนมาจำหน่ายเป็นรายได้เสริมอีกด้วย
ในราคากิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
เขาบอกว่าเห็ดโคนเนี่ยนะก็จะออกมาเฉพาะในช่วงฤดูฝนนี่แหละครับ

ช่วงนี้เห็ดโคนกำลังแบบว่าเยอะมาก
เมนูที่ทำจากเห็ดคนก็เยอะแยะมากมาย
แต่ว่าถ้าเกิดมีแกงป่าเห็ดโคนกินกับส้มตำไก่ย่างไก่หันอย่างนี้ก็อิ่มนะคะ
ช่วงนี้คุยกันแต่เรื่องเรื่องกินเรื่องอาหารการกิน
ดิฉันอยากให้คุณทำท่าไก่หันให้ดู

คุณผู้ชมคิดเหมือนดิฉันไหมว่ามันเหมือนหมูหันมากกว่าไก่หัน เออ
คุณผู้ชมเขาส่งข้อความมาทักทายเยอะมาก
เออคิดเหมือนดิฉันเลยขอสองนะคะ เอาล่ะ
คุณผู้ชมของกินยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด
ช่วงตลอดกินวันนี้คุณชนะคุณพาไปทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำใช่ไหม
เปลี่ยนอารมณ์บ้างไปทานก๋วยเตี๋ยวกันหน่อย

แซ่บต้มยำแบบซีฟู้ดเขาเรียกได้ว่ามาแบบจัดเต็ม

ทำไมเขาบอกว่าไปร้านนี้แล้วต้องร้องไอ้ยะ
เพราะฉะนั้นอยากรู้ใช่ไหมไป ติดตามได้ในช่วงของตลอดกินครับเออ
คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้ก่อนที่ผมจะพาไปลิ้มรสความอร่อย

ดื่มดำกับธรรมชาติสวยกับบรรยากาศดีนะครับ
ที่บริเวณถนนสายเรียบด่วนรามินทา
ถึงแม้ว่าแถวนี้รถราจะเยอะแยะเต็มไปหมด
แต่ว่าบริเวณข้างทางก็มีความร่มรื่นกับร้านที่เขาขายดอกไม้พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ
ส่วนในวันนี้เรื่องราวความอร่อยของเราครับ
จะพาคุณผู้ชมไปร้านนี้
ร้านที่คุณผู้ชมเมื่อไปถึงแล้วต้องร้องไอ้ยะ
เพราะว่าร้านเขาชื่อว่าร้านไอ้ยักษ์ก๋วยเตี๋ยวปูและซีฟู้ดนะครับ
โอ้โหใครที่ชื่นชอบที่จะทานปูเนื้อแน่นๆสด
พลาดร้านนี้ไม่ได้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากจุดที่เราอยู่ตรงนี้ในซอยวัชรพลนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเพราะว่าผมเองก็พร้อมรถคู่ใจของผม
ในวันนี้ก็พร้อมแล้วเช่นกันครับไปกันเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับตลอดกินเดินทางมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้ยะก๋วยเตี๋ยวปูและซีฟู้ดกันแล้วนะครับ
ร้านนี้เลยครับเพราะฉะนั้นไม่รอช้าไปกันดีกว่าครับ
เอาละครับ ตอนนี้ตลอดกินนะครับเดินทางมาถึงช่วงไฮไลท์แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน

เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนว่าที่มาที่ไปของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นมาอย่างไร
อยู่ข้างผมแล้วนะครับพี่ใหญ่สวัสดีครับ
เอาล่ะพี่ไอซึ่งเป็นเจ้าของร้านไอ้ยะก๋วยเตี๋ยวปูซีฟู้ดเนี่ย
ถามกันหน่อยว่าที่มาที่ไปของร้านเนี่ยเรามีไอเดียมาจากไหนครับ
เมื่อก่อนนะคะก็คือจะเป็นคนที่นำอาหารทะเลเข้ากรุงเทพส่งตามโรงแรมภัตตาคารร้านอาหาร

ใช่ค่ะ แล้วพอมาสักพักนึงเนี่ยเริ่มเหนื่อย ค่ะพอ ครับ
เริ่มเหนื่อยเราก็แบบอยากมีร้านอาหารเป็นของตัวเองบ้าง
แล้วเราก็มีความรู้เรื่องของอาหารซีฟู้ดอยู่แล้ว วัตถุดิบเนี่ยเรารู้เป็นอย่างดี ค่ะ
เส้นแก้วนี่มันกรึบๆพอดี และที่สำคัญเนื้อปู อย่างที่คุณไอบอกเลือกมาเนี่ยมันสดใหม่ ความสดของเนื้อปูเนี่ย ใช่
แทบจะไม่ต้องเติมเลยครับคุณผู้ชมครับรสชาติเยี่ยมจริงๆ

ซีฟู้ดใช่ไหม ทานไม่ครบไม่ได้คุณผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
นี่เลยอย่างแรกที่ผมเลือกหอยแมลงผู้นิวซีแลนด์อยากให้ดูหน่อย
มาลองชิมดูนะครับว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เขาแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรนะครับ

เปรี้ยวนำแต่ที่สำคัญคือกลิ่น
กลิ่นของเครื่องเทศมันอร่อยมากมันช่วยให้รสชาติเนี่ยมันดีขึ้น

อย่างที่บอกร้านนี้โซโลแกนของเขาไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
อาหารอื่นเขาก็มี ใช่ค่ะ
นี่คือ ข้าวผัดปูค่ะ

ก็คือข้าวผัดปูวันนี้เราใช้น้ำมันงาแท้

จริง อะดูนะครับข้าวผัดปูไอ้ยะครับ
อืม รสชาติเป็นไงคะ หอมมัน
หอมมันแล้วก็ความหวานของมันมันหวาน
ไม่ได้หวานน้ำตาลอะ มันหวาน
น้ำมันงาคุณผู้ชมผมเชื่อเลยว่าพอได้เห็นแล้วเนี่ย

ลูกค้าจะเจอกับตึกที่ชนหน้า

เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งหยุด ทุกวันจันทร์เว้น วันจันทร์

โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะมาลองชิมกันดูนะครับ
เพราะว่าตลอดกินของเรามาแล้วคุณผู้ชมล่ะมาแล้วหรือยังนะครับ
ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณไอนะครับ

ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกวาดที่เหลือให้หมด

ในสตูดิโอกับน้องใบตองครับ

ฉันว่าน่าจะพุ่งปรี๊ด แต่อร่อยจริงร้านนี้เพราะว่า
อย่างที่บอกทีเด็ดของเขาอยู่ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
ที่ไม่เหมือนใครใช่ไหมอยากรู้ว่าอร่อยเด็ดขนาดไหนนะครับ

ช่วงนี้มีแต่ของแซ่บเดี๋ยวพักกลืนน้ำลายกันสักครู่ดีกว่า
ช่วงหน้าเรื่องราวสนุกรออยู่ ค่ะ ยังรออยู่ นะครับ